มาดูเรื่องราวของบรรดา ศิลปินตลกนะฮะ
บรรดาศิลปินตลกนะครับผู้ที่ทำอาชีพตลกเนี่ย
เขาก็ตกงานเหมือนกันในช่วงเวลานี้เพราะว่างานแสดงก็น้อยใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนกับคนในแวดวงหลายแวดวงนะครับที่งานก็ต้องลดน้อยลงไป
คุณบอลเชิญยิ้มตลกชื่อดังเนี่ยเขาได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
เพื่อที่จะบริจาคเงินช่วยเหลือเพื่อนตลกด้วยกันนะฮะ
แต่ระหว่างที่กำลังไลฟ์กันอยู่นะครับมีการช่วยเหลือเงินทองให้กับเพื่อนตลกที่ลำบากเดือดร้อนเนี่ย
มีวัยรุ่นคนหนึ่งเข้ามาป่วนป่วนตลอดนะฮะถึงขั้นให้ของลับก็มี
ใช่มันป่วนแบบหยาบคายด้วยถ้ามาแซวมาอะไรแบบเล่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เพราะว่าเวลาที่เขาไลฟ์เนี่ยจะพิมพ์ข้อความอะไรพวกนี้เข้ามาได้ก็ป่วนตลอด
ซึ่งคุณบอลเชิญยิ้มเขาไม่ยอมเขาบอกพวกนี้ต้องเอาให้เข็ดไม่อย่างนั้นก็ป่วนเข้าไปเรื่อย
แบบสืบเสาะจนรู้ที่อยู่อยู่ที่ไหนจะไปเอาเรื่องจะแจ้งความเลยอะนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะดูช่วงที่ คุณบอลเชิญยิ้ม ตามจนเจอตัวว่าผู้ชายคนนี้ที่มาป่วนคือใคร
แล้วได้วีดีโอคอลไปหาเลยอะ
คุณเล่นยา คุณพิมพ์มาอย่างนี้ได้ไง คุณคุณพิมพ์มาว่า ไอ้ บอลใช่ไหม
ถ้าคุณยังไม่ยอมรับความเป็นจริงลูกผู้ชาย ผมจะไม่ยอมอภัยให้คุณ
คุณเล่นยาใช่ไหมผมได้ข่าวมาหมดแล้วผมให้เด็กสืบมาทั้งหมดแล้ว
เล่นครับ แล้วโกหกเพื่ออะไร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
เป็นตัวอย่างกับคนอื่นแต่พี่ทำไม่ได้
เพราะพี่สงสารพ่อแม่เองสงสารลูกเอง
นี่ฮะตามหาจนเจอว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ค่ะแล้วคุณบอลบอกว่าอายุเท่าลูกผมเลยอะ
อายุยี่สิบเอ็ด คุณบอลนี่ก็น่าจะสี่สิบกว่า
คืออย่าไปคิดว่าเขาจะตามหาไม่เจอนะครับ ค่ะ
เขาสืบสอจนเจอหมดต่อให้ไม่เจอถ้าเขาไปแจ้งความเนี่ย
โอ้โหตำรวจหรือว่าปอทเนี่ยเขาตามจนเจอ
แป๊บเดียวเจอค่ะ เนี่ยฮะ กำลังไลฟ์เพื่อจะช่วยเหลือ
ผู้ที่เดือดร้อนก็คือศิลปินตลกด้วยกันเองอยู่
แล้วเข้ามาป่วนถึงขั้นมาด่าเขาหยาบคายนะครับ
ทีแรกเนี่ยตอนที่ตามตัวเจอนะครับ
บอลเชิญยิ้มบอกว่ากะว่าจะไปหาถึงบ้านเลยนะ
รู้เลยว่าบ้านเนี่ยอยู่ที่นนทบุรีเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดปีนะ
ชื่อเล่นชื่อบอสชื่อจริงชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนรู้หมด
จะไปหาที่นนทบุรีเลยแต่ระหว่างทางเนี่ยปรากฏว่า
พ่อกับแม่ของผู้ชายคนนี้เขารู้ข่าว
รู้ว่าโอ้โหนี่คุณบอลเชิญยิ้มเอาจริงจะมาแล้ว
จะมาแจ้งความจะมาเอาดำเนินคดีเลยเนี่ย
เขาก็เลยติดต่อขอโทษมายังคุณบอลนะ
คุณบอลก็เลยเห็นใจเห็นใจพ่อกับแม่ที่เขาต้องมาเดือดร้อนด้วยกับการกระทำของลูกนะ
ไม่ได้ว่าเห็นใจหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีคนนั้นนะครับ
ทีแรกกะจะขับรถไปหาถึงที่เลยนะครับ
แต่ว่าแม่ของในบอสเนี่ยทักมาขอโทษก่อนนะฮะ
เดี๋ยวฟังดูนะฮะ
พอดีโทรศัพท์เขาเฟี่ยงแตกเมื่อวานเขาโมโหดิฉันค่ะ
เขาขอเงินแล้วฉันไม่ให้ติดยาผมรู้เลยคือด้วยความเกลียนผมก็เลยอบรมคืออบรมคือแบบ
คือมันเหมือนลูกอะมันอายุยี่สิบเอ็ดเองลูกผมยี่สิบสี่แล้วสงสารพ่อแม่เองเถอะ จนคุยคุยคุยคุยคุยเพราะอะไรนู่นนั่น
ผมเห็นมาลัยในมือ ผมเห็นพวงมาลัย ผมถามว่าพวงมาลัยไปทำอะไร เอาไปไหน
ผมจะไปกราบขอโทษพี่ครับ ผมบอกเก็บพวงมาลัยแล้วไปกราบเท้าขอโทษพ่อแม่เอง ให้อภัย
เพราะว่าตัวผมเคยติดมาก่อนผมอยากจะเอาตัวเองไปสอนสอนเด็กอะ
พ่อกับแม่เขารู้ข่าวว่าลูกไปทำแบบนี้ให้เตรียมพวงมาลัยดอกไม้ไว้เลยจะจะพามาขอโทษมากราบขอโทษคุณบอล
คุณบอลบอกนั่นแหละเอาไว้กราบขอโทษพ่อกับแม่ตัวเอง ค่ะ อ่า คืออ่าเดี๋ยวลองไปดูภาพตอนที่เขาไลฟ์ที่คุณบอลเขาไลฟ์
เพื่อจะ หาเงินบริจาคช่วยเหลือเพื่อนตลกด้วยกันนะนะศิลปินตลกนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหม เขาก็ทำกันดีๆใช่ไหม
ใช่ก็เป็นการช่วยเหลือคนอะ เนี่ยแบบนี้ แต่อยู่ดีเข้ามาด่าเข้ามานู่นเข้ามานี่เข้ามานั่นเยอะแยะไปหมด
นี่ก็มี แคปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ก็มีมีภรรยาคุณบอลด้วย
คุณเน่งเชิญยิ้มด้วยนี่นะฮะ นายบอสนะที่เข้ามาป่วนไลฟ์ของคุณบอล
เนี่ยนะครับ ทีแรกเราก็ติดต่อไปนะ เจ้าตัวเขาก็ ไม่ขอตอบอะไรพวกนี้นะครับ
ไม่อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมสุดท้ายนะครับ บอลเชิญยิ้มเลยวีดีโอคอลไปหา วีดีโอคอล

บอสก็ได้ยอมรับผิดพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษคุณบอลเชิญยิ้มด้วยนะฮะ
เออ อะพี่ อะขอโทษพี่บอลอีกทีนึงอะพี่จะเป็นพยานให้หน่อย
ก็จะเป็นคนดีเนาะ

เกลียนคีย์บอร์ดนี้มีเยอะนะคะต้องระวังนะฮะ
คือถ้าคนที่เขาไม่เอาเรื่องเนี่ยคุณก็โชคดีไป
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เอาเรื่องเพราะว่าเขาใจดีหรอกเขาขี้เกียจยุ่งวุ่นวาย
แต่ถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมาเอาจริงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสวยนะ
ก็ขอให้เป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่างนะคะ